คุณผู้ชมฮะจากเหตุที่วัยรุ่นนะฮะรวมกลุ่มกัน

นำอาวุธมีดนำระเบิดปิงปองอาวุธปืน

ไล่ทำร้ายชาวบ้านที่เขาไม่รู้อิโน่อีเหน่
ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะฮะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงเวลาค่ำคืนนี้
แล้วก็อยู่ในชุมชนแห่งนี้นะครับ
ชาวบ้านเขาภาวะนะฮะกลัวว่าแก๊งวัยรุ่นนี้จะเหิมเกลิมนะฮะ
ล่าสุดเมื่อช่วงดึกของเมื่อวานนี้
พันธุ์ตำรวจโททันสิริขันรองผู้กำกับการสพเมืองยะลา
นำกำลังตำรวจและก็เครือข่ายภาคประชาชนแล้วครับ
ออกตรวจสอบจากกรณีนี้ที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมา
ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นชอบมั่วสุม
จับกลุ่มสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน
จากได้รับแจ้งจากเครือข่ายภาคประชาชน
ว่ามีการรวมกลุ่มของวัยรุ่นเป็นจำนวนมาก

ฝั่งจารูตลาดเก่าเขตเทศบาลนครยะลานะครับ

เมื่อกลุ่มวัยรุ่นที่เขารวมตัวกันอยู่

แต่ตำรวจชุดดังกล่าวเขาเตรียมพร้อมมาดี

ทำการไล่ติดตามกลุ่มวัยรุ่นไปอย่างกระชั้นชิด

ถนนเรียบบึงแบเมาะนะครับ
ก็พบกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวจำนวนถึง ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมไว้แล้วก็ตรวจสอบสิ

ปรากฏว่ามีอาวุธมีดสปาต้าจำนวนสองเล่ม
ปืนสั้นดัดแปลงซุกซ่อนอยู่บริเวณม้านั่ง
ซึ่งเป็นจุดที่กลุ่มวัยรุ่นมานั่งรวมกลุ่มกันนะครับ

ซึ่งส่วนใหญ่มีอายุไม่เกินขออภัยไม่ถึงสิบแปดปี

แล้วก็ดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
เจ้าหน้าที่นะฮะนำทั้งหมดไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลา
ดำเนินการตามกฎหมายและที่สำคัญเนี่ย
ยึดรถจักรยานยนต์ไว้ก่อนเลยทั้งหมดแปดคัน
ก็ต้องประสานบีดามารดาผู้ปกครองของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้

เพื่อมาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยนะฮะ
ก็ต้องมีทั้งการอบรมผู้ปกครอง
เอาผิดทั้งผู้ปกครองแล้วก็เอาผิดทั้งเด็กด้วยนะครับ